เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะสำหรับนายวิกรมกรมดิษฐ์ที่มีภาพไปโพสต์ในโลกโซเชียล
ว่ามีนกเงือกสีน้ำตาลอยู่ยืนอยู่ข้างหลังเลย
แล้วก็เหมือนกับว่ามันเลี้ยงได้เหรอเพราะว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะ
คือมีคลิปออกมาเป็นคุณวิกรมทั้งลูบหัวเล่นกันดู เชื่องมาก ค่ะอืม ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าเจ้านกตัวนี้เนี่ยบาด เจ็บ อืม ค่ะ
ก็เลยทำการรักษาแล้วก็ไม่ยอมไปไหนก็เลยต้องเลี้ยงเอาไว้
แต่ว่ากลุ่มนักอนุรักษ์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างหนักเลย
ว่าจริงแล้วมันไม่สามารถที่จะเลี้ยงเอาไว้ได้เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าพอเข้าไปตรวจสอบที่บ้านของคุณวิกรมไม่พบทั้งตัวคุณวิกรมแล้วก็ไม่พบทั้งนกตัวนี้ค่ะ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศพร้อมเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้นำหมายค้นศาลอาญารัชดาเข้าไปตรวจค้นที่อาคารกรมดิษฐ์ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
เป็นอาคารสูง หก ชั้นนะคะ เป็นลักษณะของโฮมออฟฟิศชั้นบนเป็นบ้านทรงไทยขนาดใหญ่
เจ้าหน้าที่ได้นำภาพถ่ายที่ถูกร้องเรียนแล้วก็เป็นกระแสมาเปรียบเทียบกับสถานที่จริง
พบว่าเป็นจุดเดียวกันเขานำภาพไปเทียบกันเลยจุดที่เห็นนกยืนอยู่กับตัวอาคารว่าอยู่จุดไหนยังไง
พอไปเนี่ยไม่เจอนกนะคะไปตรวจสอบโดยรอบก็ไม่พบสัตว์คุ้มครองหรือสัตว์ผิดกฎหมายอื่นๆ
จากการสอบถามนายวิทูลกรมดิษฐ์ซึ่งเป็นน้องชายของนายวิกรม
เมืองต้นเจ้าหน้าที่กรมอุทยานก็เลยทำบันทึกการเข้าตรวจค้น
แล้วก็จะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
พร้อมทั้งประสานให้ตัวคุณวิกรมเข้าพบพนักงานสอบสวนปทศ.
เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับนกเงือกตัวที่ปรากฏในภาพถ่ายดังกล่าวก่อน
ที่จะมีการดำเนินการขั้นตอนต่อไปค่ะ